พอมาเจอข่าวแบบนี้ดิฉันไม่ บอกตรง

ดีนะคะมีผู้ชายคือเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
ลองดูนะคะด้านหลังเนี่ยมีกระเป๋าส่งอาหารด้วย

โทรหาลูกค้าที่สั่งของไว้
นี่เนียนหนึ่งแล้วค่ะเนียนสองคืออะไรไหม
ยืมกระดาษกับปากกาขอจดคุยโทรศัพท์ต้องจด
จดออเดอร์เหรอ ต้องจดต้องจดนะคะ
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมลองดูเถอะค่ะว่าสิ่งที่เขาทำกับรอปภใจดีคืออะไร
นี่ยื่นโทรศัพท์ให้แล้ว โอ้โห โอ้โหแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งขี่รถไปเฉยเลยอะ
ค่ะ เอาอย่างนี้เลย ดื้อแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ อุ้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวิทยาลัยเทคนิคถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ

คุณผู้ชมเห็นหมดแล้วแหละคงไม่ต้องอธิบายภาพเพิ่มนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
ใครที่รู้จักผู้ชายคนนี้
สพเมืองภูเก็ตได้เลยนะคะนี่

เราเห็นข่าวแบบนี้มันหวั่นใจเหมือนกันนะ

แบบนี้ก็ถ้าใครมาขอยืมมือถือก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ
กลัวนะแล้วดูดิชิ่งไปอย่างนี้เลยอะ